โอเคฉีดยาชาให้เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ใจเย็นใจเย็นให้เวลาอำลาของรักของหวงก่อน
เดี๋ยวหมอไปดูสภาพอากาศแป๊บนึง
แล้วเดี๋ยวมานึกถึงไส้กงไส้กรอกไว้
อย่าเพิ่งหนีไปไหนอ่าโอเคโอเค
คุณผู้ชมครับในระยะนี้เนี่ยนะครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หลายคนกังวลว่า
อีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์แล้วเนี่ยนะครับ
สัตว์ต่างก็จะมีการผสมพันธ์กันออกลูกออกหลานเยอะหรือเปล่า
ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคด้วย
ตอนนี้คลินิกเนี่ยนะครับมีสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้ก็ตรวจสอบกันดีหน่อยนะครับ
วางแผนกันดีหน่อยเพราะว่าในระยะนี้เอง
การแพร่ระบาดของเชื้อโรคนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ
ปัจจัยสำคัญก็เนื่องมาจากปริมาณน้ำที่มากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้หลายคนนะครับ
มีการติดเชื้อโรคมาแล้วก็เชื้อโรคเหล่านี้ก็แพร่ไปสู่สัตว์ด้วยนะครับ
ปัจจัยหลักตอนนี้ที่ต้องจับตาดูก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ
อีกไม่กี่วันบริเวณตอนบนก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ
แน่นอนอากาศก็จะเริ่มเย็นลงแต่ว่าตอนกลางของประเทศเนี่ยนะครับ
ยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับพัดปกคลุมเมืองในของเราไปอยู่
ดังนั้นจึงทำให้ความเย็นที่มาจากด้านบนไม่สามารถจะส่งผลถึงเมืองไทยของเราได้มากนักนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้เจอกันก็คือความแปรปวนสภาพอากาศนั่นเองครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเมืองไทยของเราก็จะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าช่วงเปลี่ยนแปลงฤดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหมือนที่เราเคยเจอกันระหว่างช่วงก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนในช่วงต้นปีที่ผ่านมา
หรือว่าก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอากาศแปรปวนค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
มาดูกันหน่อยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือแนวร่องฝนนะครับสีฟ้าเนี่ยนะครับ
มีสามจุดหลักด้วยกันจุดนี้เป็นจุดบนสุดนะครับ
ซึ่งตอนนี้เราได้รับผลกระทบจุดนี้อยู่ จุดนี้เนี่ยนะครับจะพาดผ่านเมืองของเราสองช่วงด้วยกันนะครับ
ช่วงแรกก็คือมิถุนายนอีกหนึ่งช่วงก็คือช่วงนี้แหละครับกันยายน
ส่วนตอนกลางจะเป็นร่องฝนที่พาดผ่านกลางประเทศ
ก็จะเป็นช่วงพฤษภาคมนะครับคือช่วงเข้าสู่ฤดูฝนของเราก็ผ่านไปแล้วนะครับ
ส่วนแถบสุดท้ายก็คือช่วงเดือนตุลาคมนะครับซึ่งน่าจับตาครับ
ก็จะไปพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบนส่วนที่เห็นอยู่ฝั่งซ้ายมือของจอเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นลักษณะทิศทางลมอีกหนึ่งฝั่งก็จะเป็นช่วงเวลานะครับ
โอกาสการเกิดพายุจะเข้าสู่เมืองไทยของเรามีโอกาสเกิดขึ้น
ซึ่งในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่น่าจับตาครับ
เพราะว่าถ้าหากดูจากกราฟกราฟนี้เป็นกราฟสถิติพายุทั้งหมดที่เคยเข้าสู่เมืองไทยของเรา
ตั้งแต่ปี เก้าสี่ นะครับไปจนถึงปี หกสิบ ก็พบว่าช่วงเดือนกันยายนกับเดือนตุลาคมครับ
เป็นช่วงที่มีพายุเข้าสู่เมืองของเรามากที่สุดในรอบปี
โดยช่วงนี้ครับ สิบถึงยี่สิบ กันยายนครับพายุทั้งหมดทั้งมวลที่เคยเข้าสู่เมืองไทยของเรามา
รอบ หกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมี สิบหก ลูกด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมสังเกตสีแดงดีนะครับคือพายุที่มีความรุนแรงหน่อย
ส่วนใหญ่จะเน้นไปบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนบนนะครับ
หลังจากนี้ครับไปดูช่วงท้ายเดือนครับก็จะพบว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยายน
พายุที่เข้าสู่เมืองไทยของเราตลอด หกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมามีทั้งหมด สิบเจ็ด ลูกนะครับ
เส้นสีแดงก็เบี่ยงลงมาเข้าอีสานเข้าบริเวณภาคกลางตอนกลางมากยิ่งขึ้นนะครับ
จุดที่น่าสนใจครับคือช่วงต้นเดือนตุลาคมครับก็จะพบว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ในช่วงวันที่สิบตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบตุลาคมในรอบหกสิบเจ็ดปีที่ผ่านมามีพายุเข้าสู่เมืองไทยของเราสิบเก้าลูกด้วยกัน
สีแดงหลักก็จะไปผ่านบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั่นก็หมายความว่าหลักหลังจากนี้เป็นต้นไป
ถ้าหากมีพายุเกิดขึ้นโอกาสที่จะเข้าสู่เมืองในของเรามีมากยิ่งขึ้นนะครับพายุเยอะแบบนี้
ซึ่งเวลาเข้าสู่เมืองไทยของเราก็มักจะอ่อนกำลังกลายเป็นหย่อมฝนนะครับซึ่งจะตกหนักตกนานตกสะสม
แบบนี้แหละครับก็ทำให้เกิดน้ำท่วมได้ง่ายการแพร่ระบาดของโรคต่างก็จะเป็นไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นช่วงนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยเดี๋ยวผมไปดูเจ้าตู่ผมก่อนไม่รู้สลบไปหรือยังแหม อ่าพร้อมยัง
พร้อมยัง เดี๋ยวหมอจะผ่านะอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ไปไหนไปไหนเนี่ยแม่เผลอไม่ได้